วันนี้คอรมอไฟเขียวนะฮะ
เกี่ยวกับค่าแรงอย่างที่เราชอบบ่นกันนั่นแหละ

ทำไมเสียงดูแบบ ครม เสียงดูแบบ วันนี้ น่าจะดี เหมือนแบบเฉยๆ เหมือนผู้ประกาศเลย

แต่ของตอนนี้มันเฟ้อไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วล่ะเอา

มันเกินไง มันเกินเงินขึ้นนะ นึกออกมั้ย

ของมันมันถึงยังเจ็ดเปอร์เซ็นต์ยังเงินเฟ้อไป
เกินแล้ว เกินฮะ เออเจ็ด ถึงเจ็ดยัง

แต่โอเคละค่าแรงวันนี้ที่ทางคอรมอเขามีมติ
อนุมัติการกำหนดอัตราค่าจ้างขั้นต่ำเนี่ยนะฮะ
เมื่อก่อนเราจะรู้สึกว่าโอเคละขั้นต่ำของเราสามร้อยไม่ใช่แล้ว

วันนี้มันคิดเป็นการเพิ่ม

มีผลบังคับใช้หนึ่งตุลาคมนะฮะ
อย่างเช่นค่าจังหวัดชนบุรี ระยอง ภูเก็ต
คุณก็จะได้สามร้อยห้าสิบสี่บาทแล้ว ค่ะ
กรุงเทพนนทบุรีนครปฐมปฐุมธานีสมุทรปราการ
สมุทรสาครเนี่ยก็จะเป็นสามร้อยห้าสิบสามบาท
มีสามร้อยสี่สิบห้าบาทที่จังหวัดฉะเชิงเศร้า
แล้วก็มีสามร้อยสี่สิบสามบาทที่พระนครศรีอยุธยา
สามร้อยสี่สิบเนี่ยเยอะหน่อย

น้องคายอุบลราชธานีพังงากระบี

สงขาสุราชธานีนครราชศรีมารบบุรีสระบุรี
มีสามร้อยสามสิบแปดบาท
ก็มุกดาหารกรสินสกลนครสมุทรสงครามจันทบุรี

ส่วนใหญ่มันก็จะอยู่ที่อีสงอีสานเนี่ย
คือก็มีขึ้นสูงสุดที่สามร้อยห้าสิบสี่บาทต่อวัน

ไปจนถึงถูกสุดจริงคือสามร้อยยี่สิบแปดบาท

ก็คือยะราปัตตานีนราธิวาสน่านแล้วก็อุดรธานี

อุดรสามร้อยยี่สิบแปด สามร้อยยี่สิบแปด

จริงคือเขาต้องดูตรงที่แบบอย่างชนบุรีระยอง ตรง แหล่งอุตสาหกรรมมด

เขาดูค่าคลองชีพเพราะว่าปัตตานีอุดรธานีอุดรธานีค่าครองชีพก็ไม่ได้ถูกแล้วนะตอนนี้

เออก็คนก็ว่าเป็นจังหวัดดังแล้วแม่เนาะ
ก็ส่วนใหญ่มันจะเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษด้วย
เพราะฉะนั้นหนึ่งตุลาคมก็มีผลมากกว่าสามร้อยแล้วล่ะค่าแรงของเราก็
โดยส่วนตัวจริงก็คือ
ก็อันนี้ส่วนใหญ่คนที่เขาขึ้นคือค่าแรงขั้นต่ำ อ่า
มันไม่ได้ค่าแรงเท่ากับพวกเราอย่างนี้ไง
เป็นกำลังใจให้กับคนที่สู้ชีวิตทุกท่านเลยนะครับ

แต่ถ้าขึ้นมากกว่านี้ก็จะดีมากกว่านี้
มันดีมากกว่านี้แล้วใครจะจ้างงานผลิตเราล่ะ
วันนี้มันก็มันก็สองฝั่งเนอะปัญหาคือโอเคง่ายคือ
ทุกอย่างมันไปอยู่ที่เวียดนามหมดแล้ว
โรงงานใหญ่ตอนนี้ใครแบบว่าอยู่ที่เวียดนามหมดแล้ว
เพราะค่าแรงก็ถูก ค่าแรงขึ้นต้นทุนในการผลิตก็เพิ่มสูงขึ้นด้วย